อู้จะไปเที่ยวที่ไหนดีนะเหนือก็น่าไปอีสานก็น่าไปภาคใต้ก็ก็น่าเที่ยวเหมือนกัน คุณผู้ชม สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้ามาแล้วนะคะก็กำลังดูโปรแกรมท่องเที่ยวไงคะ
วันนี้วันศุกร์แล้วแล้วก็จะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์พร้อมกับวันหยุดพิเศษอีกหนึ่งวันด้วยเพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลายคนก็คงเตรียมที่จะไปเที่ยวทั่วไทยกันนะคะ
ซึ่งวันนี้ดิฉันเองก็อยากจะต้องเตือนคุณผู้ชมกันหน่อยสำหรับใครที่จะวางแผนการเดินทางเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายที่จะพ้นฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังมีทั้งอากาศหนาวแล้วก็อากาศฝนปะปนกันอยู่เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันให้ดีเพื่อที่จะได้วางแผนในการใช้ชีวิตแล้วก็การเดินทาง
ตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็โมเดลอากาศของเรานะคะที่จำลองมาให้กับคุณผู้ชมได้เห็นถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ช่วงนี้นะคะประเทศไทยยังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผ่ปรุงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอยู่
ขณะเดียวกันค่ะก็ยังคงมีลมตะวันออกที่พัดมา
ทำให้บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้เกิดฝนตกในช่วงนี้
บางแห่งนั้นมีฝนฟ้าขนองแล้วก็ตกหนักด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเตือนกันเลยค่ะสำหรับใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว
ลมพัดแรงนะคะแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ขณะเดียวกันเฝ้าระวังเรื่องฝนตกสะสมกันเอาไว้ด้วย
และส่วนภาคกลางนะคะฝนฟ้าขนองก็ตกกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
โดยเฉลี่ยแล้วจะฝนตกในช่วงบ่ายถึงเย็น
ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนตกชุกหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะแถบจันทบุรีและตราดชุ่มฉ่ำไปกับฝนที่ตกลงมา
ส่วนชาวเรือก็สามารถเดินเรือได้เพราะว่าคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะคะ
บริเวณห่างฝั่งหรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองจะคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคมอันนี้เตือนกันเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ
เพราะว่าอาจจะมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องยาวนานทิ้งทวนฤดูฝนด้วย
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรียกได้ว่าทั่วไทยจะมีฝนตกชุ่มฉ่ำขึ้นทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ
เรื่องของการเดินทางเตรียมเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงจะได้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ
ดิฉันขอตัวไปก่อนค่ะดูเหมือนว่าตารางรถไฟจะมาแล้วด้วยจะต้องสแกนใบหน้าก่อนด้วยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาล้ำเลิศค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ น่าเห็นใจรถไฟขาดทุนแต่ผมขาย